มเกลิมหนักเลยนะฮะบุกหมู่บ้านคู่อริกลางดึก
ปลาระเบิดรัวเลยคุณผู้ชมดูคลิปจากกล้องวงจรปิด
จะมืดหน่อยนะฮะแต่จะเห็นแสงเหมือนเป็นแสงระเบิด

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะค่อยดูนะฮะ
เดี๋ยวจะได้เห็นนะแสงนะแสงเหมือนลักษณะคล้ายกับมีการปาระเบิดเข้าไปแล้วนะฮะ
กล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นชายอายุประมาณสัก ยังเด็กกันอยู่เลยนะฮะสิบสี่ สิบห้าประมาณนี้นะฮะ
คนคุณส่วนใหญ่ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบเพื่อปิดบังใบหน้านะครับ
แล้วก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็คว่างระเบิดติดกัน สี่ถึงห้า ครั้ง
หลังก่อเหตุเสร็จก็รีบวิ่งหนีออกไปทางหน้าหมู่บ้านอย่างรวดเร็วนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักตีหนึ่งเมื่อคืนนี้เองนะครับ
ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ถนนบางกรวยไซน้อย
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีฮะ
ตำรวจสพบางบัวทองตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบร่องรอยสะเก็ดระเบิดบริเวณถนนในหมู่บ้านสามจุดนะฮะ
ตอนเช้านี่บึ้มเมื่อกี้เห็นไหมได้เห็นแสงนะฮะ
ทีนี้ตอนเช้าตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรงนี้
ก็พบร่องรอยของสะเก็ดระเบิดบริเวณถนนในหมู่บ้านสามจุด
ได้รับความเสียหายบริเวณกระจกหน้ารถแล้วก็กระจกด้านขวา
แต่ยังโชคดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นะครับ
ทีนี้เจ้าของรถยนต์ที่รับความเสียหาย
คือนางสาวอนุสรากลั่นคุ้มเล่าให้ฟังบอกว่า
วัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามาในหมู่บ้าน
พร้อมกับอาวุธมีดแล้วก็ปาระเบิดเพื่อข่มขู่คู่อบริ

เพราะทั้งสองฝ่ายมีเรื่องกันมาก่อนนะฮะ
แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไปด้วย
แล้วตอนนี้คนในหมู่บ้านบอกโหรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเลย
อยากจะฝากให้ตำรวจกวดขันเข้มงวดกว่านี้นะครับ
รู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจอเห็นเหตุการณ์จากในบางบัวทองมาแล้วค่ะ
ที่ก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งก็เลยอยากให้ชีวิตมีความปลอดภัยมากกว่านี้
แล้วถ้าเกิดสมมุติตอนกลางวันถ้าเกิดมีเด็กหรือมีคนที่เดินบริเวณนี้
มันอาจจะได้รับผลกระทบอะค่ะฝากถึงตำรวจด้วยนะคะ
ให้ช่วยดูแลความปลอดภัยให้มากกว่านี้

เพราะชาวบ้านร้องเรียนมาบอกว่าในพื้นที่บางบัวทองเนี่ย
มีเหตุการณ์วัยรุ่นปลาระเบิดใส่กลุ่มคู่อริเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ
ครั้งแรกจำกันได้ไหมฮะเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตแล้วฮะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่กลุ่มวัยรุ่นปาระเบิดที่หน้าบ้าน
ของนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองเลยนะครับ
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมกลุ่มวัยรุ่นปลาระเบิดใส่ร้านขายนมในซอยวัดลาดประดุก
เพราะเข้าใจผิดคิดว่าลูกค้าเป็นคู่อบรินะฮะ
เหตุการณ์นั้นก็ทำให้เจ้าของร้านถูกลุกหลงบาดเจ็บนี่

กระทั่งล่าสุดก็เกิดเหตุการณ์ที่
เมื่อกี้ได้รายงานคุณผู้ชมไปนะคือเมื่อคืนนี้เองนะครับ
ก็ทำให้ทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหายภายในสัปดาห์เดียวคุณ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นถึงสามเหตุการณ์ในพื้นที่สพบางบัวทอง
และทุกเหตุการณ์ผู้ก่อเหตุยังเป็นเยาวชนทั้งหมดอีกด้วยนะฮะ
ตำรวจเจ้าของพื้นที่ต้องเร่งทำงานแล้วนะครับ